อุบัติเหตุไม่มีใครอยากให้เกิดขึ้น
ทหารเมาขี่จักรยานยนต์ชนคนไม่พอใจโวยวายอารวาส
คือมอเตอร์ไซค์เนี่ยคู่กรณีสองคัน
เฉียวกันชนกันโอเคล่ะรถมันก็ต้องเสียหาย

แต่ว่าทหารมาเต็มคาราเบลเลย
พูดดีแล้ว ก็พูดด้วยดี เออ เออเสียงดัง

แค่นี้เราชนเขาเรา
เขาก็เจ็บเขาก็เจ็บ กูเจ็บอะ ก็คุยกัน
เออเนี่ยตำรวจมาแล้วเดี๋ยวคุยตำรวจเนี่ย
จะได้รู้คุยรู้เรื่อง หนูว่ามาทางตรงมาทางนี้แหละ
เห็นเหตุการณ์แล้วใช่ไหม เคราะห์ดีนะ โอ้โฮ

เพราะดีที่สิบล้อไม่ทับซ้ำ

ไม่งั้นป่านนี้ไม่รู้จะเป็นยังไง

พยายามจะเอาคุยกันดีคุยกันดี

พี่เขาเต็มเต็มคาราเบลมาสับใหม่ เต็มคาราเบลมา เออ
ตวาดตวาดใส่ตวาดใส่ตวาดใส่อย่างคลิปที่คุณผู้ชมเห็นและได้ยินไป
แล้วก็ให้ข้อมูลบอกว่าเมาชนป้าแล้วยังมาโวยวาย
เมาแล้วขี่ได้หรือต้นสังกัดว่าอย่างไรจำกำลังพลของท่านได้ไหม
พิกัดอำเภอสัตหีบตะบนสมสารจังหวัดชนบุรีครับ
หน้ากองร้อยสี่ในช่องแสมสาร เหตุเกิดสามทุ่มสองนาทีครับเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมา
แล้วก็หลังเกิดเหตุผู้บังคับบัญชาของทหารนายนี้
มาเจรจาเรื่องของการชดใช้ค่าเสียหายให้กับคู่กรณีแล้ว
จบป่ะจบไหมบางคนถามเอาแล้วเรื่องเมาอะ
โอ้คุณผู้ชมเรื่องนี้ เรื่องเมาแล้วขี่เมาแล้วขับเนี่ย
ไม่รู้ครับ ไม่รู้ว่ามีการดำเนินการอะไรที่ตามคันลองของกฎหมายหรือเปล่า
เพราะว่าตำรวจก็ไม่ได้แจ้งให้ป้าคู่กรณีทราบด้วยว่า
ตกลงเนี่ยได้ดำเนินคดีเรื่องเมาแล้วขับ
หรือว่าเอาไปเป่าวัดยืนยันปริมาณแอลกอฮอลก่อนหรือเปล่า